ดูเหตุการณ์นี้นะฮะต้องบอกว่าอุกอาจเหลือเกินนะครับที่
หน้าบ้านของอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบตคลอง
หก คือเขาสอบไม่ได้หรอกฮะสอบตกนะครับแต่ไม่
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวดูภาพจาก ค่ะ
กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านนะครับมีคนร้าย
ขอดูภาพเลยนะฮะคนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์มา อันนี้ตอนที่มายิงแล้วนะครับตอนที่มายิงละ แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปอ้าวเกิดอะไรขึ้น
นี่จะมีลูกสาวเขาวิ่งไล่ตาม นี่นะฮะหลังจากที่พ่อถูกยิง บาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
ยิงเข้ามาเนี่ยเก้านัดด้วยกัน นี่นายธีรพงศ์ฉิมครามคนเจ็บ
อดีตนายกอบตคลองหกแล้วก็เพิ่งลงสมัครด้วยเนี่ย
ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับกำลังนั่งดูเอกสารอยู่ที่หน้าบ้าน
เมื่อช่วงเช้านี้เองฮะแล้วจะเห็นคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาคนหนึ่ง
ใส่เสื้อสีชมพู ใส่หมวกกันน็อกเป็นเสื้อแขนยาวสีชมพู
ทีแรกเนี่ยขี่ผ่านไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยขี่วนมาอีกรอบนึง

อันนี้ตอนที่กลับมารอบที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ชักปืนยิงใส่เลย
แล้วจะมีลูกสาวเขาได้ยินเสียงปืนเขาวิ่งออกมาเห็นพ่อถูกยิงเนี่ยวิ่ง
พยายามวิ่งไล่ตามแบบไม่กลัวตายเลยนะฮะค่ะสุดท้ายคนร้ายเนี่ยหนีไป
มีภาพอีกมุมนึงใช่ไหม ภาพจากกล้องวงจรปิดมีอีกมุมหนึ่ง
ขอดูอีกมุมหนึ่งหน่อย ขอดูภาพอีกมุมหนึ่งหน่อย นี่ฮะอันนี้ตอนที่ขี่มาก่อนเหมือนมาดูลาดเรา
แล้ววนกลับมา วนกลับมาเนี่ย จังหวะเนี้ย ชักปืนยิงใส่
ลูกสาวได้ยินเสียงปืน นี่ มาที่บ้านได้ยินเสียง
ชักปืนยิงใส่ชัดเจนเลยเก้านัด วิ่งแบบไม่กลัวตายเลย โอ้โหนี่ลูกสาววิ่งมาแบบ

ไล่ตามคนร้ายโชคดีคนร้ายมันไม่ยิงใส่เอา
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับนี่ยังไล่ตามจับอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ฮะคนถูกยิงนี่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาเองนะครับท่านผู้ชมครับ
ปฐุมธานีนะครับเราไปคุยกับลูกสาวของคนเจ็บนะฮะ
ส่วนคนเจ็บตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับถูกยิงเข้าไหล่ซ้ายขาซ้าย
แล้วกระสุนนี้เฉียวปลายคางกับเข้าที่คอด้วย
กำแพงบ้านประตูบ้านนี่เป็นรูพลุนไปหมดเก้ารูฮะ
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่เก้าปลอกด้วยกัน
ลูกสาวอายุยี่สิบสองบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยสักเจ็ดโมงกว่า
พ่อกำลังเคลียร์เอกสารอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน นี่ฮะ แล้วตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ย ค่ะ
สักประมาณแปดโมงสิบเอ็ดนาทีเธอบอกเธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนสองนัด
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะอะไรมันระเบิดหรือเปล่า นะ แล้วก็เลยเดินออกมาดูหน้าบ้าน ค่ะ
จักรยานยนต์จอดอยู่คันนึงแล้วชักปืนขึ้นมายิงใส่พ่อเธอรัว
เธอก็เลยวิ่งไล่ตามคนร้ายวิ่งแบบไม่กลัวตายเลยนะ
คือถามว่าวิ่งไล่ตามแล้ววิ่งยังไงเนี่ยน้องน้องบอกก็วิ่งไล่ตาม
มาทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ นี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงน้องเขาหน่อยนะครับ
เมื่อเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าหนูก็ตื่นออกมากำลังจะมาอาบน้ำพอดีพ่อเขาไปทำเอกสารนะคะ
พอดีเขาไปทำเอกสารอยู่ข้างบ้านแถบนู้น
หนูก็กำลังเดินออกมาอาบน้ำหนูได้ยินเสียงปั้งสองปั้งหนูคิดว่าอะไรมัน
หนูก็กำลังเดินออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงรัวเลยแล้วหนูก็เลยวิ่งไป
วิ่งไปก็เห็นรถคนร้ายค่ะก็เลยวิ่งวิ่งตามรถคนร้ายไปนั่นแหละแต่วิ่งไม่ทัน
แล้วก็หันมาดูพ่อพ่อก็นอนอยู่ตรงที่เขาทำเอกสารนะคะ
แล้วพอดีข้างบ้านเขาก็วิ่งกันมาช่วยค่ะพ่อก็นอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาขยับไม่ได้
พอดีมันแบบมันเข้าหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ
เคยเห็นพฤติการคนร้ายมาก่อนไหมคือแบบคน
แบบมาวนดูอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหม ไม่ไม่เห็นเลยค่ะพี่
เราก็ไม่รู้แต่ว่าพ่อตอนที่เขาโดนยิงอะเขาก็ยังมีสติอยู่ใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเขาเห็นมัน
ลูกสาวบอกว่าพ่อคือนายธิรพงศ์ฉิมครามคนเจ็บเนี่ยเล่นการเมืองท้องถิ่น
แล้วเคยลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบตคลองหกแต่ไม่ได้รับเลือกนะ
นี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ตอนนี้ทางตำรวจสพคลองห้ากำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปนะครับ
เผื่อท่านผู้ชมจะมีเบาะแสหรือว่าพบเห็นนะฮะ
จักรยานยนต์คันแบบนี้เสื้อสีชมพูกางเกงแบบนี้
หมวกกันน็อกแบบนี้ เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ ค่ะ
ส่วนปมการก่อเหตุเนี่ยตำรวจยังไม่ได้สรุปประเด็นนะครับ
เดี๋ยวจะต้องเรียกพยานแวดล้อมต่างมาสอบปากคำกันอีกทีนึง
แล้วก็รอคนเจ็บให้สามารถให้การได้ตอนนี้รอการผ่าตัดอยู่นะฮะ